คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุประทึกเหตุนี้นะครับ
รถจักรยานยนต์วิ่งมาด้วยความเร็วสูง

จากนั้นจักรยานยนต์ล้มถลายไป
จนกระทั่งไฟลุกพลึบเลยนะครับ

คนเจ็บก็ยังนอนเจ็บอยู่บนถนนนะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ถูกเพลิงเผาผลาญ

เข้ามาทั้งดูคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่รับบาดเจ็บ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณใกล้แยกพญาไทย
เขตราชเทวีในพื้นที่กรุงเทพนะครับ

เห็นรถจักรยานยนต์ขี่มาทางแยกราชเทวี

กระทั่งมาพุ่งชนท้ายรถแท็กซี่ที่อยู่เลนขวา

เสร็จแล้วก็ถลายไปตามถนนนะครับ

แล้วก็ไฟไหม้ลุกลามทั้งคันเลยฮะ
เบื้องต้นทางตำรวจรอสอบปากคำคนขี่รถจักรยานยนต์อีกครั้งนะครับ
จากนั้นจึงจะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นี่ก็เป็นเหตุระทึกที่แชร์กันมาตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะ